คุณผู้ชมครับพอพูดถึงมาเฟียนึกถึงอะไรกันบ้าง
มาเฟียเจ้าถิ่น ยาเสพติดอะไรอย่างนี้เนาะ ความโหดเยี่ยมรุนแรง
นี่มาเฟียกัญชาค่ะ บุกซ้อมทารุณวัยรุ่นนะคะ อุ้มตัวไปขังในห้องพัก
แล้วก็ซ้อมทรมานด้วยการใช้สายไฟเนี่ยเคี่ยนตีเขา
ที่พี่พูดมาเป๊ะๆหมดเลยครับ หมื่นหนึ่งครับเต็มๆเลยมาหมื่น ยายเจือจ้างมาเท่าไหร่ จ้างมาตั้งแต่เดือนไหนพูดให้แม่นนะ พูดให้แม่นนะพูดให้แม่น ตั้งแต่ที่พี่
ก่อนหน้านั้นอีก ที่เริ่มทำเลยที่พี่ไก่เจอเต้นตนอะ ที่ปลาไผ่
อะพี่ เริ่มเลย

จ้างมาแต่ตอนนั้นนะ แล้วหมื่นหนึ่งมึงพออยู่พอกินเหรอ ครับผม ไม่หมื่น

แล้วทั้งหมดนี้ได้ไปเท่าไหร่แล้ว ได้ไปห้าหมื่นแล้ว สิบต้นกับค่าจ้างห้าหมื่นฟังไป ห้าหมื่นพี่ ครับ

นี่เป็นคลิปที่ผู้เสียหายเอามาร้องกับกันจอมพลังนะคะ บอกว่าถูกอุ้มไปกักตัวไว้ที่ห้อง ถูกมัดมือไพล่หลังทำร้ายร่างกายเอาสายไฟเฆี่ยนตี แล้วก็ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย จากนายจ้างไร่กัญชาค่ะ จับใจความได้ประมาณว่าอยากให้สารภาพว่าเอาน้ำกรดไปสาดต้นกัญชาจนเสียหายใช่ไหม ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุย
ผู้เสียหายที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สภาพเนี่ยดูสิคะมีแต่บาดแผลเต็มตัวไปหมดเลย เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สอง พฤศจิกายน นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในมุ้ง คนร้ายที่เป็นอดีตนายจ้างและชายฉกรรจ์อีกหลายคนเนี่ยอุ้มตัวเขาขึ้นมาจากมุ้งเลยนะ แล้วพาไปที่ไร่กัญชาของอดีตนายจ้าง เอาไปขังไว้ในห้องทำร้ายร่างกาย มัดมือไพล่หลัง เอาสายไฟเฆี่ยนตี อดีตนายจ้างก็ถาม

เราได้คุยกับอดีตนายจ้างด้วยเขาบอกแบบนี้ค่ะ ก็คือผู้เสียหายรายนี้เข้ามาที่ไร่ก็มีพฤติกรรมแปลกๆ ครับ
มาได้แป๊บเดียวแล้วก็หายไปอาทิตย์หนึ่งทีนี้วันเกิดเหตุมีการใช้น้ำกรดสำหรับยางพาราผสมกับน้ำรดต้นกัญชา
กัญชาก็เลยเสียหายแถมยังมีการผสมลงไปถึงน้ำดื่มทำให้คนงานมีอาการปวดท้องหลายคนด้วย
แล้วก็บอกว่าผู้ชายคนนี้คือผู้ต้องสงสัยเพราะพิรุธเยอะเหลือเกิน
ก็เลยเรียกลูกจ้างทุกคนมาประชุมกันรวมทั้งผู้ชายคนนี้ด้วย
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ยอมรับสารภาพเองนะก่อนที่จะโดนทำร้ายนะ
ทำแบบนี้มาตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วอ้างว่ามีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งจ้างมา
แต่ตัวเขาก็สงสัยเพราะอีกฝ่ายเนี่ยปลูกแค่ยี่สิบต้นจะมาจ้างมาอะไรขนาดนั้นมันฟังไม่ขึ้น
แต่เขาก็ยอมรับนะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขาใช้คำว่าไปเชิญตัวมาจริง
จนกระทั่งยอมรับสารภาพนั่นแหละถึงได้โกรธจนลงไม้ลงมือ ผมไปไปนำตัวมามาคุยบอกว่าไปเราไปคุยกันที่ฟาร์มว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาขัดขืนพอขัดขืนผมก็เลยบอกว่ามึงไม่ต้องไปไหนมึงไป
ยกผลยกเรื่องยกวันเวลานั้นเวลานี้มาเขาจนมุมพอจนมุมเขาก็ยอมรับ พอยอมรับผมก็เลยว่า ญาติพี่น้องกูต้องมาคันจากน้ำใช้
ต้องมาปวดท้องจากน้ำกรดที่มึงใส่

เขาบอกว่าเขาโมโหแต่ไม่ได้มีเจตนาฆ่า
พอจัดการแบบว่าระบายอารมณ์เสร็จแล้วก็พาไปส่งตำรวจ
แต่ว่าเนี่ยไม่ยอมสารภาพต่อหน้าตำรวจนะคะ
นี่เรื่องราวจากทั้งสองฝั่งแล้วแต่คุณตำรวจแล้วนะคะ